ขณะที่วันออกทุกวันแรกในวันนี้นะครับ
ร้านค้าในศูนย์การค้าส่งเสื้อผ้าย่านประตูน้ำได้ปรับโทนสีเสื้อผ้าหน้าร้าน
เป็นโทนสีสุภาพแทนสีดำแล้วนะครับ
ขณะที่วงการแฟชั่นของไทยจะเริ่มดีไซน์เสื้อผ้าสีสันสดใสในช่วงปลายปีนี้
ติดตามจากรายงานของคุณกมลวันการีพัฒน์ครับ
เสื้อผ้าสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีโทนสีน้ำเงินเข้มสีเทาสีฟ้าอ่อนและสีขาว
คือสีสุภาพหลักที่บรรดาผู้ประกอบการร้านค้า
แทนเครื่องแต่งกายสีดำเพื่อรองรับความต้องการของประชาชน

นำเสื้อสีสุภาพออกมาโชว์มากขึ้น
โดยสีที่ขายดีที่สุดคือสีขาวเทาและฟ้าหม่น
โดยหลังจากออกทุกข์ยังได้เพิ่มเสื้อที่มีลวดลาย
เช่นลายทหารลายกราฟิกมาเป็นทางเลือกให้กับลูกค้าค่ะ
โดยคาดว่าเสื้อผ้าโทนสีสุภาพจะขายดีกว่าช่วงที่ผ่านมาถึงร้อยละสี่สิบ
ยังคงคุมโทนสีเดิมๆอยู่นะครับ
เป็นสีสุภาพอยู่แต่ว่าเพิ่มลวดลายเข้ามา
เพื่อ เพื่อที่จะได้ให้ลูกค้าได้หาแบบใหม่ๆเพิ่มขึ้นครับ
ที่ต่อจากเดิมเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ก็ขายแต่สีเข้มๆอย่างเดียว

อย่างสีกรมท่า สียีนส์ และสีเทา เพิ่มขึ้นร้อยละห้าสิบ
เพราะคิดว่าหลังจากนี้คนไทยจะซื้อเสื้อสีดำน้อยลงไปสักระยะ
แต่ก็ยังคงขาย เสื้อสีดำอยู่ เพราะเป็นสีพื้นฐานที่ขายได้ทั้งปีมาเรื่อยๆ ให้มัน
ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าหลังจากออกทุกข์แล้วจะเริ่มจำหน่ายเสื้อผ้าที่มีสีสันสดใส
โดยในช่วงแรกจะเน้นที่เป็นสีเรียบๆก่อนค่ะ
และหลังจากนี้อีก สาม เดือนค่ะ ถึงจะเริ่มนำเสื้อผ้าที่มีสีสันฉูดฉาดออกมาวางจำหน่ายตามปกติค่ะ
โดยยึดเทรนด์แฟชั่นเป็นเอกลักษณ์ แต่คุมการใช้โทนสีที่ไม่ฉูดฉาดจนเกินไปค่ะ
ต้องค่อยเป็นค่อยไปไม่สีฉุดฉาดในทันที
โดยสีสุภาพมีทั้งเฉดสีครึ้มสีกะปิและสีพาสเทล
พี่มองเป็นเรื่องของอารมณ์ความรู้สึกของบรรยากาศมากกว่านะครับ
คือถึงแม้วันนี้จะเป็นวันที่ออกทุกวันแรกแน่นอนนะครับ
ประชาชนคนไทยก็ยังอาลัย ในเหตุการณ์ ของในหลวงรัชกาลที่เก้าอยู่ดี
เราก็มองว่าเราควรจะไม่อาจจะไม่ปุบปับ
โดยที่ให้ใส่สีฉุดฉาดเลยทันทีอาจจะแบบเป็นค่อยเป็นค่อยไป
มองว่าตัวนี้มันก็จะเป็น ใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่ง
ก็สีที่ทางแบรนด์อยากจะแนะนำให้ประชาชนเลือกใช้อะไรเงี้ย
จริงก็แดงก็มีหลายเฉด
ก็ออกแบบค่อนข้างล่วงหน้าก่อนอยู่แล้วหนึ่งปี
เราคำนึงถึงความเหมาะสมที่เราจะไปใช้ลูกค้าของเรา
จะไปใช้ยังไงเราก็เลือกสีเป็นสีแดงที่มันเข้มขึ้น
มีความขรึมขึ้นอย่างเช่นเฉดสีสีแดงเบอร์กันดี้เนี่ยแหละครับครับ
หรือจะเป็นสีโทนสีเทา สีเขียวเราก็จะเป็นสีเขียวกล่ำ
ซึ่งมันยังยังคงความสุภาพ
แต่ก็เป็นเป็นช่วงที่เราออกทุกข์
แล้วเราพี่ว่าในการใช้เนี่ยก็จะจะดูดูสุภาพขึ้น
และหลังจากนี้วงการแฟชั่นไทย
จะเริ่มหันมาดีไซน์เสื้อผ้าโทนสีสดใส
ออกสู่ตลาดอีกครั้งในช่วงปลายปีนี้

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน